นี่เป็นคลิปที่ผู้เสียหายถ่ายเอาไว้ตีหนึ่งกว่ายี่สิบเอ็ดตุลาคม
คอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่แถวแถวสาธรณ์ราชพฤกษ์นะคะ
เอะอะโวยวายแล้วจะพังประตูเข้ามาประตูสั่นเลย
ตะโกนโวยวายใหญ่เลยให้เปิดประตูให้เปิดประตู
เจ้าของห้องก็พยายามดันเอาไว้ไม่ให้เข้ามาได้
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของห้องตามคลิปนี้นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยจริงแล้วหลับไปแล้วแหละ
มันก็ตีหนึ่งกว่าแล้วอะค่ะ ตกใจเพราะเสียงดัง ครับ
ตอนแรกนึกว่าเสียงเครื่องซักผ้าที่ตั้งเวลาปั่นผ้าเอาไว้
แต่พอฟังดีมันไม่ใช่เสียงเครื่องซักผ้ามันคือเสียงผู้ชาย
โวยวายออกมาจากนอกห้องแล้วพยายามจะพังประตูเข้ามา
ตกใจมากเลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แจ้งนิติคอนโด
แล้วตัวเองเนี่ยก็ไปดันประตูเอาไว้กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะผลักเข้ามาได้
ผ่านไปแป๊บเดียวค่ะนิติคอนโดมากับรอปภอีกหนึ่งคน
เกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็ลูกบ้านที่อยู่ห้องฝั่งตรงกันข้าม
เขาก็กลัวจะได้รับอันตรายเหมือนกันก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน
ผ่านช่องตาแมวช่องเล็กเล็กที่ประตูอะค่ะเขาก็บอกว่าอุ้ยเห็นผู้ชายคนนี้
นี่นี่ผ่านช่องนี้นะคะ โวยวายไม่หยุด ไม่ยอมไป
ขนาดนิติคอนโดมากับรอปภนะก็โวยวายโวยวายใหญ่เลย
คือเจ้าของห้องบอกว่าคนเริ่มเยอะคนเริ่มมาช่วยกันหลายคน
รู้สึกปลอดภัยเลยเปิดประตูออกไปดูผู้ชายคนนี้
เปิดประตูไปปุ๊บตกใจหนักกว่าเดิมค่ะเลือดค่ะแล้ว
เราเราย้อมสีภาพเอาไว้นะคะนี่คือเลือดค่ะ
เลือดอาบทั่วตัวเลยผู้ชายคนนี้อะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเจ้าของห้องดูหน่อยนะคะ
เคาะดังมากแล้วก็มีทั้งถีบด้วย ตามคลิปเลย ตามคลิปเลย
ตอนนั้นผมก็คิดว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ออกไปแสดงตัวเนี่ยเขาไม่ไปแน่นอน
พอเลือดเขาเนี้ยตกเนี้ย ตุ๊กๆแล้วตรงพื้นก็คือแดงฉานไปหมด
แล้วระหว่างกำแพงก็มีรอยเลือดแล้วผมก็บอกเฮ้ย คุณมาเคาะทำไมนี่มันห้องผม
แล้วเขาก็ยกมือไหว้แล้วก็ขอโทษ หลายครั้ง
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เขาบอกเขาไม่เป็นอะไรเขาไม่เป็นไรเขาจะกลับห้อง
มาเคาะห้องเออก็เหมือนหนังซอมบี้ เลือดท่วมตัว เอาน่ากลัวนะ
สุดท้ายพอเปิดไปเห็นเขาเลือดเต็มก็เป็นห่วงเขาอีกว่าอ้าวเป็นอะไรหรือเปล่า
ทำไมเลือดเต็มตัวขนาดนั้นแล้วก็มาเคาะประตูแบบนี้นะคะ
คือเจ้าของห้องบอกว่าอยู่คอนโดนี้มาปีกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะ
หลังเกิดเรื่องนิติคอนโดก็มาอธิบายว่า
ผู้ชายคนนี้เหมือนกับเป็นวัยรุ่นอยู่ชั้น สิบเอ็ด
ชอบดื่มเหล้าเมาชอบร้องเพลงเสียงดัง
แต่ที่น่าแปลกใจก็คือคอนโดแห่งนี้
จะขึ้นลงลิฟต์ได้เฉพาะชั้นที่ตัวเองอยู่เท่านั้น
ทำไมผู้ชายคนนี้อยู่ชั้นอื่นแล้วมาโผล่ชั้นของผู้เสียหายได้ นี่นะคะ อืม
ทีนี้ค่ะ ลูกบ้านคนนี้บอกว่าคือได้ยินกันหลายห้อง
ได้ยินเสียงผู้ชายคุ้มคลั่งคนนี้กันหลายห้องเลยว่า
สุดท้ายก็เลยพอเห็นเขาเลือดเต็มตัวหรืออะไรแบบนี้ก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไร
ก็เตือนลูกบ้านก็แล้วกันให้มีสติหน่อย
แล้วก็เตือนด้วยว่าเวลามีใครมาเคาะประตูห้อง
อย่าแบบอยู่ดีปุ๊บปั๊บไปเปิดเลยอะนะคะ
ดูให้ดีก่อนว่าเป็นใครมาดีมาร้ายยังไงก็ไม่รู้
คือทางคอนโดก็ยังไม่ชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ก็มีข้อมูลมาประมาณนี้ค่ะน่าจะเมาแล้วก็อยู่ชั้นอื่น
โวยวายโวยวายเสียงดังแล้วเลือดมาจากไหนอะคะ
ยังไม่มีข้อมูลเรื่องเลือดเนาะ